คุณผู้ชมค่ะเห็นพี่ซันนี่แบบนี้ค่ะ
เป็นหมอดูมา ยี่สิบสองปี แบบนี้ก็คือแบบนี้หน้าแน่นแบบไหนพี่ แจ๊คแบบไหนพูดดี
แกบอกว่าแกไม่ทำศัลยกรรมแล้วแกกลับมากับคอนเสิร์ตคีตา นี่ยู โฟนะคะ เออนะคะแต่ว่าขาดไปคนหนึ่งมาสามคนนะคะรวมไปถึงอัปเดตเรื่องหัวใจแฟนเขาที่เคยคบอะค่ะแฟนเป็น คนไทยเลิกไปนาน คีตา Missing You เออ ค่ะ
นี่แฟนเก่านะคะแต่ว่านางก็บอกว่าไม่อยากจะเปิดตัวม
ชื่อโรแนนนะคะเป็นนักธุรกิจค่ะ

หน้านะตอนนี้แม่ตัวเอง

พอมันเข้าที่อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปีสี่เก้าทุกคนจะถามเลยว่า

หรืออะไรที่ข่าวลงกันเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้
จริงไม่ใช่ราคาหนีไปเรียนปริญญาโทมาสองใบ

ใช่จริงดูมายี่สิบสองปีแล้ว
เรียนกับพระไม่ได้ไปสมัครเรียนเสียสามหมื่น
มันเหมือนเป็นความมหัศจรรย์มากกว่า